บอกว่าข่าวแรกเนี่ยต้องร้องเพลงยอมยอมเป็นข้าวมันไก่เลยทีเดียวทำไมคะ
คุณอยากจะเป็นข้าวมันไก่เหรอคะ มันมีปัญหาเกี่ยวกับข้าวมันไก่
เรื่องการสั่งอาหาร เออถูกต้องทุกวันนี้มันก็สะดวกสบายสำหรับผู้บริโภค
อยากจะกินอะไรก็โทรศัพท์สั่งให้เขามาส่งให้ถึงบ้านค่ะก็มีผู้ใช้
เขาบอกว่ารับออเดอร์มาจากลูกค้าเป็นข้าวมันไก่ทั้งหมดสิบเอ็ดกล่องอืม
ซื้อไปเรียบร้อยจ่ายตังค์ไปแล้วมูลค่าห้าร้อยบาท ปรากฏว่ากำลังจะไปส่งลูกค้าครับ
ลูกค้าบอกไม่เอาแล้วขอยกเลิกทั้งหมดโอ้โหเท่านั้นคุณผู้ชมเขารู้สึกในแวบแรกคือ
โกรธแค้นอะเขาจ่ายตังค์ไปแล้วแล้วเขาก็พยายามทำเวลาไปแล้ว
เหตุการณ์เป็นแบบนี้นะรู้สึกแบบนี้นะคนก็มาคอมเมนต์ครับ
แสดงความเห็นใจกันเยอะแยะเลยรวมถึงจะตามล่าตัวคนสั่งขนาดนั้นนะคุณผู้ชม
โอ้โหเปิดวาร์ปเลยนะ เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปไล่เลียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน
แล้วก็ตอนนี้หนุ่มคนนี้เขาเป็นยังไงค่ะ
พี่กินข้าวกัน เป็นพระคุณมากค่ะคุณ ครับผม ไม่ต้องไหว้ครับ
เดี๋ยว ครับ
แป๊บนึงนะพี่นะ เจริญรุ่งเรืองสุขภาพอะไรครับ มีกี่คนสามคนเหรอ อะ นี่ครับผม ขาดคุณ

นะครับคุณ ครับผมครับขอบคุณครับ
หมดแล้วครับสิบเอ็ดกล่อง

อยากซื้อของมาแจกคนงานแล้ว อ้าว
สรุปยังไงเนี่ย เอาไปแจกคน เขา บอกว่า
ถ้าในเมื่อลูกค้าปฏิเสธสิ่งที่เขาซื้อมาทั้งหมดงั้นแจกแล้วกัน
ก็เป็นคลิปที่เขาเอาไปแจกคนเร่ร่อนที่อยู่บริเวณท้องสนามหลวงนี่แหละคุณผู้ชม
อยู่แถวนั้นเนี่ยนะคะแถวถนนเข้าสาร
เขาบอกว่าเออจากตอนแรกโกรธนะตอนนี้ไม่โกรธแล้ว
ถือว่าเป็นโอกาสที่เขาจะได้ทำดีหรือว่าได้แบ่งปันผู้อื่นกันบ้างครับ
สิบเอ็ดกล่องรวมแล้วประมาณห้าร้อยบาทพอสั่งซื้อเสร็จ
มีข้อความยกเลิกมาบอกว่าต้องออกจากบ้านไปทำงานตอนสองทุ่ม อ่า
แล้วเขาบอกอีกนะว่าคุณรู้ไหมว่าเงินห้าร้อยบาทเนี่ย
ต้องวิ่งรถนานแค่ไหนกว่าจะได้ ครับ
ลูกค้าอยู่เกือบบางใหญ่อะแล้วสั่งข้าวมันไก่ถนนข้าวสาร โอ้โห
ต้องการสินค้าภายในครึ่งชั่วโมง
คุณว่าจะไปส่งทันไหมเขาก็พยายามทำเวลาให้เต็มที่นะครับ
เนี่ยค่ะก็มีคนเข้ามาดูเข้ามาโพสต์เข้ามาแชร์เข้ามาให้กำลังใจมากมาย
ทีมข่าวของเราด้วยเหมือนกันนะเข้าไปพูดคุยเพิ่มเติมโดยการติดต่อทางวีดีโอนะคะ
คุยกับเจ้าของโพสต์คือนายศวรรษโพเย็นอายุยี่สิบหกปีเป็นพนักงานส่งอาหารนี่แหละ
เขาเปิดใจกับทีมข่าวว่าเมื่อวานนี้สักประมาณทุ่มครึ่งตัวเองได้รับออเดอร์จากลูกค้ารายหนึ่ง
สั่งข้าวมันไก่ทั้งหมดสิบเอ็ดกล่องมีแบ่งเป็นเนื้อหนังห้ากล่องนะ
แล้วไม่เอาหนังหกกล่องบอกรายละเอียดยิบเลยนอกจากนี้ยังขอน้ำจิ้มเพิ่มด้วยสามถุง
ขอพริกกับขิงเพิ่มให้ด้วยแล้วก็บอกว่าถ้ามาส่งเกินสองทุ่มไม่เอานะ
ทีนี้นายศวรรษก็คำนวณเวลาก็รีบจัดการให้ตอนนั้นเนี่ยหนึ่งทุ่มห้าสิบสองนาที
ยังไม่ถึงสองทุ่มดีเลยค่ะ แต่กลับถูกลูกค้าบอกเลิกแล้ว ครับ
บอกว่าไม่เอาเนี่ยคุณผู้ชมเป็นข้อความแชทแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นปิดเครื่องหายไปเลยค่ะ นายศวรรษเคว้งสิคะ
รับข้าวมันไก่จากร้านมาแล้วเงินก็ควักจ่ายไปแล้ว
นั่นน่ะสิแต่ทุกอย่างมันต้องมีทางออกเสมอนะคะ
เขาก็บอกว่าตอนนั้นนะรู้สึกแค้นมากเลยที่ลูกค้าทำแบบนี้
แต่ไหนก็ขับมาแล้วซื้อมาแล้วทำยังไงอะ
เขาขับรถผ่านแถวถนนราชดำเนินกองสลากอะค่ะแถวนั้นจะมีคนเร่ร่อนคนไร้บ้านอยู่อยู่พอสมควรนะ
เขาก็เลยเอาข้าวมันไก่ที่ซื้อมาเนี่ยไปแจกหมดเลย
เขาบอกว่าโอ้โหคุณพอเขารับนะเขาก็อวยพรขอให้เจริญเจริญขอให้มีความสุขอย่างนู้นอย่างนี้
ความรู้สึกเปลี่ยนค่ะจากที่ตอนแรกแค้นอยู่ดีนะตอนนี้รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก
แล้วก็หายโกรธลูกค้ารายนั้นไปเลย แล้วก็ถือซะว่าเป็นประสบการณ์อย่างน้อย
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เขาได้มีโอกาสแจกข้าวคนเร่ร่อนอย่างที่อยากทำนะคะ ครับ
เขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่เอาแล้ว ผมก็พิมพ์ไปว่าเงินมันไม่ใช่น้อยๆนะครับพี่ ผมก็เลยโทรกลับไป
เขาปิดเครื่องที่ผมโทรกลับไปเนี่ยคือ ผมอยากจะแบบถ้าถ้าเกิดมันไม่ทันจริงๆอะพี่ขับรถไปเลยเดี๋ยวผมไปส่งระหว่างทาง
หรือว่าผมไปส่งที่ทำงานก็ได้มันมันโมโหจนแบบช่างมันแล้วผมไม่เอาแล้วผมไม่วิ่งแล้วผมไม่กลับบ้านแล้วผมก็เลย ขับออกมาข้างนอก
ก็พอดีเลยเห็นตรงเส้น เอ่อราชดำเนินนะครับ ตรงบริเวณกองสลากกับฝั่งตรงข้ามสองข้างทางเนี่ยเขาจะมีคนไร้บ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้ว
ก็ผมก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วก็คิดในแง่ดีถือโอกาสว่าเขาเขาเข้ามาทำให้เราได้ ได้ทำบุญ
เราอยากลองทำมานานแล้วแต่เราไม่มีต้นคือเราเราไม่มีโอกาสที่จะไม่มีเวลาที่จะมาทำอย่างเงี้ยไหนๆก็ ก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เลยเอาไปแจก
พอเราได้แจกตั้งแต่กล่องแรกแล้วอะมันหายโกรธเขาไปเลยคือหายโกรธไม่อยากเอาเรื่องไม่ไม่อยากอะไรแล้วมันมันมันอิ่มใจไปแล้วครับ
เนี่ยนะคุณชิสาน้องใบตอง ปัญหาทุกอย่างที่มันเข้ามาเนี่ย สำคัญที่สุดมันอยู่ที่มุมมองในการที่จะมองปัญหานั้นนะ ค่ะ
คือถ้ามองในแง่ดีมองในมุมที่ดีมันก็อาจจะพลิกจากปัญหาที่มาสร้างความรู้สึกขุนคล่องหมองใจให้กลายเป็นความรู้สึกที่ดีขึ้นมาได้
อย่างกรณีนี้แหละก็วิกฤตเป็นโอกาสนะคะเขาก็เลยฝากถึงชาวโซเชียลที่โกรธแค้นแทนด้วยนะคะแล้วก็พยายามจะไปหาว่าลูกค้าคนนี้เป็นใคร
นายศวรรษบอกว่าอย่าไปด่าอย่าไปประนามลูกค้าเลยหรือบางคนชาวเน็ตก็อาจจะไปขุดข้อมูลลูกค้าคนนั้นว่าเป็นใครนะคะ
ก็อย่าไปทำเพราะบางทีลูกค้าเขาอาจจะต้องไปทำงานตามที่เขาบอกจริงอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
รวมไปถึงยังขอบคุณน้ำใจอีกหลายคนนะคะที่จะบอกว่าต้องการจะช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่าย
แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ขอรับเงินในส่วนนี้เพราะว่าได้เห็นกำลังใจมากมายแบบนี้แล้วเขาได้ทำดีแบบนี้เขาก็รู้สึกดีแล้วนะคะ
ก็ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นประสบการณ์สำหรับทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าทุกเหตุการณ์แหละมันมีทั้งมุมแย่มุมดี
ใช่ ก็ต้องบอกว่ายังไงก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะฝากไปถึงคนที่สั่งของหรืออะไรแบบเนี้ย อยู่ที่เราจะเลือกคิดแบบไหน
ถ้าใจร้อนถ้ารีบไม่ต้องสั่งนะคุณผู้ชมนะคะฝากไปด้วยก็แล้วกัน